รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ระบุนะครับว่าไม่รู้สึกกดดันครับ
หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขีดเส้นให้แก้ปัญหาการจราจรติดขัดให้ได้

พร้อมกับเปิด สอง โครงการในการแก้ปัญหาจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้ทำพิธี
ปล่อยแถวตำรวจจราจรในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาน ห้า
และกองบังคับการตำรวจจราจรรวม สี่ร้อยห้าสิบ นาย
เพื่อรณรงค์และกวดขันวินัยจานการจราจรในถนนสุขุมวิทย์
ซึ่งโครงการดังกล่าวก็เป็นหนึ่งในมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน

พฤติกรรมขับขี่ที่ทำให้เกิดปัญหาจราจรส่วนใหญ่
เกิดจากการจอดรถในที่ห้ามจอด

รวมถึงรถประจำทางหรือรถยนต์รับจ้างสาธารณะ
จอดรับส่งผู้โดยสารซ้อนคัน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงได้กำหนดเส้นทางถนนเริ่มโครงการ
จำนวน สิบเอ็ด เส้นทางซึ่งเป็นเส้นทางเข้าออกกรุงเทพมหานคร
ประกอบไปด้วยถนนวิภาวดีรังสิต
ถนนแจ้งวัฒนะถนนงามวงวานถนนบรมราชชนนี
ถนนเพชรเกษมถนนพระรามสองสุขุมวิทย์เพชรบุรีตัดใหม่
รามอินทราลาดพร้าว แล้วก็ถนนประเสริฐมนูกิจนะครับ
โดยจะเริ่มบังคับจับกลุ่มผู้กระทำผิดตั้งแต่สัปดาห์หน้า
ขณะที่โครงการถนนปลอดภัยเข้มวินัยจราจร

ในเขตพื้นที่ ห้า สถานีตำรวจนครบาล
ขณะเดียวกันนะครับพลตำรวจโทสานิตระบุว่าไม่รู้สึกกดดัน
หลังจากที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขีดเส้นให้แก้ไขปัญหาการจราจร
ภายใน สาม เดือน พร้อมระบุผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ